คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะกลายเป็นเหตุการณ์คลาสสิกไปแล้วค่ะ
คุณอย่ามองหน้าดิฉันนะคะเดี๋ยวเรามีเรื่องกัน
มองหน้าหาเรื่องอีกแล้วคุณผู้ชมคราวนี้เป็นนุ่มโรงงานทำงานอยู่ที่โรงงานเดียวกัน
เพราะเอิญไปสวนกันมองหน้าหาเรื่องกันสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่า
ถูกดักทำร้ายสิบรุมหนึ่งคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จะเป็นจังหวะที่คนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วถูกถีบรถล้มแล้วรุมยำ
โอ้โหทั้งกระทืบทั้งฟันเละเลยค่ะครับนี่ค่ะลงมาแล้วนี่
วิ่งไปกระโดดแบบนี้เลยแล้วมันเป็นจังหวะทางลงสะพาน
ล้มไหมน่ะล้มรถคนเจ็บล้มล้มลงไปกองกับพื้นเลย
คุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเป็นภาพต่อเนื่องจากช็อตนี้นะคะ
พออันนี้เป็นจังหวะที่เขาจะถูกถีบเนอะ
จะเห็นเลยว่ากลุ่มเนี่ยมากันหลายคันนะคะวิ่งไปถีบ
เนี่ยรถเขาล้มไปแล้วถลายไปทีนี้ กล้องวงจรปิดมุมต่อเนื่องค่ะ ครับ
จะเห็นเลยว่ามีผู้ชายเสื้อแดงยืนรออยู่ข้างหลังรถส่งของ เอ๊ะเขามากับรถคันนี้หรือเปล่า อ่า
ไม่ใช่วิ่งมาเลยในมือมีอาวุธเห็นไหมคะโอ้
นี่คือจังหวะที่พอคนเจ็บล้มปุ๊บวิ่งมารุมค่ะ

วิ่งหนีมาแล้วก็โดนรุมแบบโอ้โหแล้วในมือเนี่ยนะคะ
มีมีดสปาต้ามีมีดสองฟุตนะคะ
แล้วเนี่ยรุมฟันรุมตีกันโอ้โห

คุณผู้ชมจะเห็นคนที่ใส่เสื้อสีสันสดใสที่สุด

นั่นคือคู่กรณีคนเจ็บนะคะ
คนเจ็บคือนายเทวันพุ่มพกาหรือว่าเอสอายุยี่สิบแปด
เขาเป็นลูกจ้างโรงงานผลิตท่อก๊าซย่านแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ส่วนผู้ชายที่ใส่เสื้อสีม่วงกางเกงสีชมพูคือไม้คือคู่กรณีเขา

ดูสภาพแผลของเอสก่อนละกันค่ะ
หัวเนี่ยโดนฟันไว้ไม่รู้เท่าไหร่เย็บไปสิบกว่าเข็ม

หลังก็มีบาดแผลสองแห่งสามแห่ง

รอดตายมาได้ก็บุญแล้วอะค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเลยนะคะว่า

เพราะว่าวันนี้นายเอสไปให้ปากคำ
ที่สพเมืองสมุทรปราการกับตำรวจ

เรื่องจริงเนี่ยมันเกิด

ไม้คือคนที่ใส่เสื้อสีม่วงกางเกงสีชมพูนั่นแหละค่ะ

ในโรงงานเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย

ไม้เพิ่งเข้างานกำลังจะเดินจากโรงงาน
เข้าไปทำงานจังหวะเดินสวนกัน

ไม้ก็เลยสวนกลับมาเลยบอกแล้วจะทำไม

แล้วก็เลยมีปากเสียงกันแต่ว่า ครับ
มันไม่บานปลายมันจบลงที่ตรงนั้น

มันคงไม่มีอะไรแต่ก็ระวังตัวอยู่เหมือนกันนะ

จนกระทั่งวันถัดมาค่ะเย็นวันที่สิบสี่ตุลาคม

เสียหลักล้มแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

แล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานในโรงงานเดียวกันเนี่ย
อีกห้าคนรวมเป็นหกคน

มาในมือเนี่ยโอ้โหมีดดาบยาวสองฟุต

เขาแบบพยายามหนีก็แล้วพยายามอะไรก็แล้ว
ยังโดนรุมทำร้ายรุมกระทืบรุมฟัน

บอกผมต้องแกล้งตายอย่างเดียว

เพราะว่าจุดเกิดเหตุมันห่างจากโรงงานแค่ห้าร้อยเมตร
เพื่อนถึงได้พาผมไปส่งโรงพยาบาล
ผมก็เลยรอดชีวิตมาได้ค่ะ เขาว่ามองหน้ากันแล้วก็เดินผมเดินเข้าไปถามครับ ว่าเขามองหน้าผมทำไมแต่เขาบอกว่าทำไมมีอะไร ผมบอกเอาผมไม่มีอะไรแล้วมองหน้าผมทำไม
เขาบอกว่าแล้วผมก็ถามเขาว่าแล้วเขามีอะไร
เขาบอกเขาไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรผมก็คิดว่า
นี่แยกก็แยกกันไปแยกไปรอบหนึ่งนะครับเขา
เขาเดินเข้าโรงงานไปผมก็ตอกบัตร
ผมก็เดินเข้าไปถามเขาบอกผมเคลียร์ผมจะเอาให้เคลียร์ครับ
บอกไม้มีอะไรเหรอมีอะไรกับผมเปล่าเห็นมองหน้าผมงั้น
มึงมีอะไรอะมึงรู้จักคนเยอะเหรอบอกทำไม
ก็คือเขามองหน้าผมแบบว่าเอียงคอค้างเลยครับผมก็แค่เดินไปถามครับ
โทษ บอกไหมมันเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอตีอยู่งั้นครับ
จนผมต้องแกล้งสลบแบบว่าแกล้งตายไปครับแกล้งให้เขานอนให้เขาตี
ว่าไม่ร้องไม่อะไรให้เขาตีให้เขาตีจนเขาพอใจเขาก็ไป
ผมอยากถามเขาทำผมทำไมแบบว่าคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยว
ทำไมเขาถึงมารุมผมขนาดนี้ผมตัวคนเดียวเองทำไมต้องใส่ผมเป็นสิบเลย
แล้วผมร้องขอแล้วบอกขอชีวิตแล้วขอพ่อด้วยพ่อด้วย
ก็ไม่เห็นมีใครเคาะคนเลย คือเอสจะยอมรับนะว่า
ผมนัดเดี่ยวกับไม้จริงจริงคือหลังจากที่มองหน้ากันก็เลยนัดกันว่าอะ
ตัวตัวป่ะล่ะนัดเดี่ยวกันจริงเย็นวันที่สิบสี่นี่แหละ
เคลียร์กันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพีชบอก เอสบอกผมแล้ว
แต่ผมมาตะหงิดใจพีชนี่คือเพื่อนของเอสนะคะ
ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเขาบอกว่าวันนั้นน่ะ
เอสมันเดินมาบอกว่าเออวันนี้ห้าโมงเย็นมีนัดเคลียร์กับไม้นะ
นัดเดี่ยวกันตัวต่อตัวเอสกับมาเขาทำงานคนละแผนกกัน
พีชก็เออรับทราบรับรู้แต่พีชบอกมันตะหิดตะหิดอะพี่
ผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น
ครับผมเลยตัดสินใจออกโอทีไปเป็นเพื่อนเอสโอ้โห
ไม่ผิดคาดจริงรุมกันสิบหนึ่งอย่างนี้
ตอนนั้นผมเข้าไปเชื่อไม่ได้เลยจริงเพราะว่าอาวุธครบมือมาก
เข็มขัดหัวเข็มขัดไม้มีดมีดก็ไม่รู้กี่เล่ม
ผมมั่นใจเลยว่ามันกะเอาให้ตายมันกะเอาเอสให้ตายแน่
พีชบอกว่าเอสมันพูดกับผมนะว่ามันตั้งใจไปเคลียร์ดี
กะว่าเจอกันตัวตัวหนึ่งหนึ่งอะใครจะไปคิดว่าไปถึงโอ้โห
หนึ่งบวกเก้ามาเฉยเลยอะครับแล้วกลุ่มที่มารุมทำร้ายเนี่ย
เป็นกลุ่มของไม้แต่ทำงานคนละกะกันกับผมกับเอส
แล้วก็มีเจ็ดคนที่เพิ่งเข้าทำงานวันแรกด้วยนะ
เข้าทำงานวันแรกพอเลิกงานห้าโมงปุ๊บโอ้โหก่อเรื่องทันทีเลย ฮะ ถ้าโดนรุมแบบอย่างเงี้ยถ้าเกิด
มีอาวุธแล้วน้องไปสู้กลับแล้วเขาตายขึ้นมาทางกลัวน้องติดคุกกลัวเขาไปทำลูกเขาตาย เพื่อนผมขี่ไปก่อนไอ้สองคนนั้นก็ขี่ตามแล้วได้ควักมีดยาวครับมา ผมก็บอกเฮ้ยมันมีมีดตะโกนบอกเพื่อน

ไอ้เจ็ดคนที่ขี่ไปก่อนนะครับมันรอดักรออยู่ครับ
ไม่นึกว่าจะมาเยอะขนาดนี้ครับ

ผมคิดว่าถ้าเพื่อนผมไม่แกล้งสลบนี่ตายแน่นอน
น่าจะเดินไปถามขอเคลียร์กันดีอะไรประมาณนี้ครับ

ใช่ใช่ โหดร้ายเกินไป สิบต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เราได้คุยกับแม่ของเอสด้วยนะคะแม่บอกว่า
โอ้โหนี่แม่ดูข่าวกรณีของบาสอะ
ดูข่าวที่ว่าบาสถูกลุมแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ยังคิดอยู่เลยว่าโอ๊ยนี่ถ้าเกิดกับลูกแม่จะทำยังไง
โอ้โห วันนั้นเพื่อนโทรมาเลยบอกแม่เอสถูกแทง
แม่บอกแม่ช็อกมากทำอะไรไม่ถูกเลยกลัวลูกจะตายค่ะ
ล่าสุดมีรายงานบอกว่าเห็นมีผู้ใหญ่โทรมาขอเคลียร์กับแม่ด้วยนะ
บอกว่าจะจ่ายเงินเผื่อเยียวยาค่ะรักษาพยาบาล

เงินจะกี่บาทก็แลกกับชีวิตลูกแม่ไม่ได้หรอก
ถ้าโดนลุมแบบอย่างนี้ถ้าเกิดน้องมีอาวุธ
แล้วน้องไปสู้กลับแล้วเขาตายขึ้นมา
กลัวน้องติดคุกกลัวเขาไปทำลูกเขาตาย
และอีกอย่างก็กลัวน้องจะตายเองอีก
มันมันวนเวียนน่ากลัวทำทำรุนแรงมาก
ทำไมต้องทำกับคนคนเดียวขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ทำไมคุยกันตกลงกันไม่ได้
ได้ถามน้องไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

น้องบอกหมดค่ะบอกแค่ว่ามองหน้ากันในโรงงานเฉย
ถ้ามองหน้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจแค่มองหน้า
ทำไมกลายเป็นเรื่องเหตุรุนแรงได้อะไรอย่างนี้
ทำไมคุยกันไม่ได้แม่ก็ไม่เข้าใจ

เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็อยู่ระแวกนั้นหมดเลย

ว่ากลัวเขาจะมาเอาคืนอีกไหมอะไรอย่างนี้

ก็คงจะต้องหาที่ทำงานใหม่อะค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
เพราะรู้มาว่าตรงซอยเล็กข้างคลองตรงจุดนี้ค่ะ
เป็นที่พักของกลุ่มวัยรุ่นในคลิปที่มารุมทำร้ายเอส
ก็พยายามจะเราก็พยายามจะสอบถามความสองข้างแล้วเนาะ

แม่ยายว่ายังไงลองไปฟังเสียงดูนะคะ พอหลังเกิดเหตุกลับมาเขามาเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหม ไม่เล่าแม่ไม่มีอะไรกัน แต่เขาไม่อยู่บ้านหลายวันแล้ว จ้ะ แล้วเขาเคยแบบ
สำหรับความคืบหน้าทางด้านคดีความนะคะ
นายเอสเนี่ยเดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ

เริ่มมาจากการมองหน้ากันแล้วก็มีปากเสียงกันที่โรงงานค่ะ
ส่วนไม้เนี่ยเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าเบื้องต้น

เพราะว่าเห็นตามคลิปมีไม่ต่ำกว่าสิบคนแน่นอน
เดี๋ยวจะคุมติดตามตัวทั้งหมดมาสอบสวนตามขั้นตอน
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีแจ้งข้อหากันต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้ฮะ
นายสิริชัยพัดแก้วหรือว่าในไม้เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
กับพวกที่ก่อเหตุนะครับ

ไปมอบตัวกับตำรวจชุดสืบสวนที่สพเมืองสมุทรปราการแล้วนะครับ

เขาก็บอกข้อมูลในมุมของเขาบ้าง
คือเขาบอกเขาทำงานมาแค่สามเดือนนะครับ
ส่วนในเอสเนี่ยเป็นขาใหญ่ในโรงงานนะ อ่านะฮะ
วันเกิดเหตุเนี่ยช่วงเช้าตอนตอกบัตรนะ
เมื่อตาต่อตามาประสานกับเอสปั๊บ
เอสถามว่ามีปัญหาอะไร

แล้วก็เดินมาถามหลายครั้งเลยในวันเดียวกันนี่แหละ
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะนัดเพื่อนไปรุมทำร้าย
แต่ตอนเย็นนะฮะตอนเย็นที่เห็นในคลิปเนี่ย
ไม่ได้ไปดักรอนะคือซื้อของอยู่
มันเลิกงานพอดีไงซื้อของอยู่นะครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยเอฟกำลังจะชักมีด ทำร้ายน้องในกลุ่ม ผมก็กลับ มาคุยแล้ว ก็

แล้วพอคนอื่นเห็นคราวนี้มันชุนละมุน
แบบนี้ไม่ได้ลุมนะนะฮะมันชุนละมุน
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นกันมาก่อน
ไม่ได้นัดมาทำร้ายร่างกายกันด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี
ไม่รู้ว่าคู่กรณีไปแจ้งความหรอก
จนเป็นข่าวเป็นข่าวปั๊บเขาก็เลยมามอบตัวแบบนี้แหละฮะ
ผมมาทำงานผมไม่ได้มาอยากมีเรื่องครับ

ผมก็วิ่งเข้าไปห้ามห้ามอะครับ
ยืนยันว่าไม่มีเหตุโกรธเคืองกันก่อนหน้านี้เลย

เพราะว่าเขาเข้ามาถามว่ามองมีอะไรหรือเปล่า

เขาก็บอกเขารู้จักคนเยอะอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็กลัวเลยครับเพราะว่าผมมาทำงาน
ผมไม่ได้มาอยากมีเรื่องครับ

เหมือนตอนแรกตั้งใจเหมือนจะเคลียร์ต่อตัวต่อตัวแต่สุดท้าย

เพราะว่าเขาไม่ได้ติดต่ออะไรมากับผม
เบื้องต้นโดนแจ้งไปสองข้อหาก่อนครับ

แล้วก็พกมีดไปในทางสาธารณะ

พนักงานสอบสวนก็จะได้ปล่อยตัวกลับไป
ตามขั้นตอนก่อนเนื่องจากมามอบตัวไงฮะ

ส่งฟ้องศาลนะครับช่วงเช้าของวันจันทร์ที่สิบแปดตุลาคม

ที่มีในน้ำในแบงค์ในเต้เนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัว

ก็อยู่ที่ตำรวจนะคะว่าจะรวบรวมพยาหลักฐาน
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีกันยังไง